ไทยรัฐทีวีได้ไปพบเห็นพฤติกรรมของกลุ่มเด็กนะครับ

ขอเงินจากผู้คนที่ผ่านไปมาบริเวณแยกอโศกในยามค่ำคืน
ซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าเด็กกลุ่มนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
จึงได้ส่งทีมสืบสวนเฉพาะกิจลงไปฝังตัว
เพื่อติดตามพฤติกรรมจนพบข้อมูลที่น่าสนใจ
และก็สามารถจับกลุ่มขอทานกลุ่มนี้ได้เมื่อคืนที่ผ่านมา
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพเด็กที่คอยต่อแยขอเงินจากผู้คนที่ผ่านไปมา
เป็นภาพที่เกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานครบริเวณถนนสุขุมวิท
ตั้งแต่ช่วงซอยนานาไปจนถึงแยกอโศก
ซึ่งเป็นย่านสถานบันเทิงยามราตรีที่มีชื่อเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
แต่ภาพที่ปรากฏขึ้นเปรียบเสมือนเงามืดของสังคม
ที่ซ่อนตัวอยู่ในมหานครอันสิวิลัยแห่งนี้
ทีมงานรถปลดทุกข์ได้ประสานไปยังมูลนิธิกระจกเงา
ให้ช่วยตรวจสอบหลังพบว่าในยามค่ำคืน
บริเวณแห่งนี้จะคลาคล่ำไปด้วยกลุ่มของเด็กผู้หญิง

โดยสงสัยว่าเด็กในกลุ่มดังกล่าวอาจถูกบังคับหรือถูกลักพาตัวมา
ซึ่งไทยรัฐทีวีได้ส่งทีมสืบเฉพาะกิจลงพื้นที่
เพื่อติดตามกลุ่มขอทานนี้อย่างใกล้ชิด
จากการเฝ้าติดตามพฤติกรรมของกลุ่มขอทานเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์
พบว่ากลุ่มขอทานจะสร้างบรรยากาศความน่าเห็นใจ
โดยอาศัยความไร้เดียงสาของเด็กให้เดินตระเวนขอเงินจากนักท่องเที่ยว
หรือบางครั้งก็จะนั่งขอตามฟุตบาท
ตั้งแต่บริเวณปากซอยคาวบอยไปจนถึงปากซอยสุขุมวิทเก้า
โดยมักจะเลือกขอเงินจากชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่
เมื่อได้เงินมาแล้วเด็กจะนำเงินมาให้กับเด็กที่โตกว่า
จากนั้นเด็กโตก็จะนำเงินไปซ่อนไว้ที่กระถางต้นไม้
หรือบางครั้งจะนำเงินไปส่งให้กับผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ในจุดที่ไกลออกไป
เด็กกลุ่มนี้จะมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าอาคารอินเตอร์เชน ทเวนตี้
ในเวลาประมาณสามทุ่มและจะเดินทางกลับในช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า
ด้วยรถประจำทางสายสองมุ่งหน้าไปตามถนนสุขุมวิทขาออก
ไปย่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ
ทีมสืบตัดสินใจสะกดรอยตามขอทานกลุ่มดังกล่าว
จนพบว่าขอทานกลุ่มนี้พักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ภายในชุมชนร่วมรังสรรค์ย่านสำโรง
ส่วนอีกกลุ่มแยกไปพักที่บ้านภายในชุมชนหลังวัดบางนาใน
และจากการเฝ้าติดตามยังพบว่าขอทานกลุ่มนี้ทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชา
ทีมสืบเฉพาะกิจได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมและรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ส่งให้กับทีมงานรถปลดทุกข์เพื่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้จับกลุ่มและตรวจสอบว่าขอทานกลุ่มนี้เข้ามาหากินในประเทศไทยได้อย่างไร
และจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน